บางช่วงบางตอนครับคุณผู้ชมก็มีการแสดงความเห็นว่าต้องการจะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกมีคำแนะนำยังไงติดตามกันครับ
โดยระบุว่าถ้าหากเกิดเหตุรถเสียฉุกเฉิน
ควรจะหาอะไรโบกหรือทำสัญลักษณ์ให้คันหลังรู้

และถ้าเป็นไปได้ควรจะมีกระบองไฟกระพริบไฟฉาย
หรือว่าป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงติดท้ายรถเอาไว้

เพื่อที่ต้องการไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีก
รวมทั้งหากประสบปัญหารถเสียบนทางด่วน
บริเวณไหลทางควรจะจอดในที่ปลอดภัย
และออกมายืนบริเวณท้ายรถเพื่อที่จะได้เห็นรถด้านหลัง
หากเกิดเหตุฉุกเฉินจะทำให้หลบได้ง่ายกว่า
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็โพสต์ไว้อาลัยผู้เสียชีวิต
เนื่องจากว่าคณะแพทย์กลุ่มนี้เพิ่งกลับมาจากการผ่าตัดศัลยกรรม
คนไข้ที่พัทยานะครับแต่ว่าสุดท้ายมาจบชีวิตลง
เพราะความประมาทของคนขับรถบรรทุกที่ขับมาด้วยความเร็วสูง
นี่คือบางช่วงบางตอนในโลกโซเชียลที่มีการแสดงความคิดเห็นนะครับ
และยังมีผู้ที่มองว่าปัญหารถเสียควรแก้ที่ต้นเหตุ
นั่นก็คือก่อนจะขับรถไปไหนมาไหนก็ตามแต่
ควรจะเช็คสภาพรถให้พร้อมจะดีที่สุด
เพราะว่าหลายคนสมัยนี้เปิดประตูได้ก็ขับออกไปเลย
ซึ่งการเช็ครถนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเมื่อต้องเดินทางไกล
เพื่อลดความเสี่ยงของรถเสียระหว่างการเดินทาง
แล้วยิ่งจังหวะแบบนี้เทศกาลแบบนี้ด้วย
เช็ครถเช็คตัวเองให้พร้อมก่อนออกเดินทางนะครับและคุณผู้ชม